ทุกผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของตำรวจเหมือนกันนะครับ

เพราะว่ามีคนเอาคลิป
คนที่เล่นพนันในบ่อนพนันในพื้นที่สัตหีบ

ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์หน่อย
บอกต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยมาปราบบ่อนที่นี่หน่อย
เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะคลิปที่เขาแชร์ไว้นะครับ
นี่ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วน
สมบูรณ์แบบของการเป็นบ่อนพนัน
มีคนเล่นเรียบร้อยนะครับยี่สิบกว่าคนได้นะครับในคลิปเขาจะยาวนะ

คือทุกคนเนี่ยถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่าสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะพอเทียบเคียงช่วงเวลาได้ว่าคงจะเป็นช่วงเวลานี้นี่แหละ
ช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคของบ่อนเขาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ หรือว่าเขาใส่กันอยู่แล้วเพื่อป้องกันคนจำหน้าอันนี้ก็ไม่รู้
หลายเหตุผลหลายเหตุผล เป็นสองเหตุผล นะแต่ว่าคนที่เอาไปโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับ
โพสต์ในกลุ่มพัทยาทอล์กนะแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับชาวพัทยาทอล์ก
ฝากเรื่องบ่อนการพนันหน่อยครับอยู่ซอยธรรมวิทย์สิบสามทับหนึ่ง
อยู่ติดโรงเรียนอยู่หลังโรงพักสัตหีบ
ฝากกดแชร์ให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่ฮะเป็นเรื่องสิฮะวันนี้เราไปถามตำรวจที่สพสัตหีบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อความชัดเจนนะครับ พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กภูมิกับการสพสัตหีบ
เช้าวันนี้เลยพอเห็นคลิปนี้เขาแชร์กันเนี่ยสั่งให้ชุดสืบสวนสั่งให้สายตรวจไปตรวจสอบเลย
ตรงนั้นน่ะ ตามที่เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าอยู่ในซอยธรรมวิทย์สิบสามทับหนึ่ง
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบเนี่ยฮะ ไปตรงนี้เลยครับเป็นห้องว่าง
จากในคลิปที่คนเยอะแยะมีอุปกรณ์การเล่นพนันเนี่ยเป็นห้องแถวนะครับ
แต่ไม่มีคนพักอาศัยแล้วนะฮะ คือตำรวจบอกว่าเดิมห้องแถวตรงเนี้ย
จะมีแรงงานชาวกัมพูชาที่เขาทำงานอยู่ที่ตลาดสัตหีบเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ ค่ะ
แต่พอช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเขาก็เดินทางกลับบ้านกันหมด ก็เป็นห้องแถวร้าง
ส่วนห้องที่เป็นบ่อน ชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจสพสัตหีบไปตรวจสอบแล้ว
มันอยู่ห้องเกือบในสุดนะเปิดประตูเข้าไป
ข้างในก็ร้างหมดแล้ว

เปรียบเทียบตามคลิปแบบเนี้ยมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เหลือปลั๊กไฟไว้ให้เสียบอันหนึ่ง

เผื่อคุณเขมสอนแบตหมดโทรศัพท์

ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะในคลิปกับตอนที่ไปตรวจสอบนะ ใช่เนี่ย
ว่างเปล่าหมดแล้วมันมีลักษณะเหมือนสายไฟอยู่บนเพดาน
ไม่แน่ใจว่ากล้องวงจรปิดอะไรหรือเปล่า ถูกถอดคงจะถูกถอดไปหมดแล้ว
ใช่ไงเป็นแบบสายไฟสำหรับกล้องเลย เนี่ยขนย้ายออกไปหมดแล้วนะครับ
ไม่มีโต๊ะแอร์อะไรพวกนี้ถอดออกหมดนะฮะ
เหลือแต่พวกจุดต่างที่เป็นปลั๊กไฟสายไฟนะครับ
สภาพก็ซุดโทรมนั่นแหละนะครับมีหยากไย่นะ
เจ้าที่ดูละเอียดมากนะฮะบอกมีขี้หมาด้วยมันมาอึอะไรไว้ด้วย
ตรงเนี้ยอันนี้อันนี้ตามหลักเขาต้องเก็บต้องเก็บหลักฐานอย่างละเอียด
นะว่าตรงไหนมีอะไรยังไงบ้างนะครับเข้าใจว่าหมาแถวนั้นมันอาจจะมา
วิ่งอะไรเข้ามาเนี่ยนะฮะจากแผนที่เนี่ยตำแหน่งที่ตั้งบ่อนคือมุมห้องด้านขวาของหลังคาสีแดงนะครับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมันจะอยู่ในซอยธรรมวิทย์สิบสามทับหนึ่ง
ตามที่เขาให้ข้อมูลในคลิปที่โพสต์ในสังคมออนไลน์นั่นแหละปากซอยเป็นโรงเรียนเก่าที่ปิดไปแล้วนะ
แล้วก็มีโรงพักสัตหีบที่จะอยู่อีกฝั่งคลองตำรวจสพสัตหีบบอกว่าความจริงแล้วบ่อนในคลิปเนี่ย
จับไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะ
จับไปเรียบร้อยแล้ว ปราบรามไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ